นี้ที่พิศนุโลกค่ะเพจดังเอามาโพสต์ไว้มีข้อความบอกว่า
ทำไมรถกู้ภัยต้องมาจอดบนชั้นของคนชั้นสูงด้วยมันมีด้วยเหรอคะ
ที่จอดรถที่เป็นชั้นของคนชั้นสูง คือมีผู้หญิงคนนึงคล้ายกับเป็นมนุษย์ป้า ยังไง
บอกไม่พอใจที่กู้ภัยมาจอดรถที่ชั้นนี้เดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ
คลิปที่อัพโหลดขึ้นไอจี อ๋อโมโหจะพูดไปเป็นคำซะแล้ว คลิปที่อัพโหลดขึ้นไอจีกรุณาแจ้งส่วนกลางให้กับฉันด้วยว่าฉันลด
ยี่ห้อนี้มีปัญหาทาง
ฉันเดินออกมาแล้วฉันบอกต้องเดินออกมาแล้วแล้วฉันต้องการให้มันเป็นแบบนั้น

เขาขึ้นมาเร็วๆพี่
อ้าวเอาคลิปไป
เอาไปตามนี้แล้วต้องได้
ผู้หญิงคนนี้ที่เขาเรียกกันว่ามนุษย์ป้าค่ะ

บอกว่าฉันเป็นอดีตนักการเมืองนะ

พร้อมข้อความว่าทำไมต้องมีรถกู้ภัย
มาจอดบนชั้นของคนชั้นสูง

คือมีการไปจอดรถที่ลานจอดรถของห้าง

ทำไมถึงต้องมีรถกู้ภัยเข้ามาจอดบนนี้
และเป็นชั้นของคนชั้นสูง

เขาขับกู้ภัยแล้วก็เป็นเก่งที่ไปสนับสนุน

ฉันเป็นอดีตนักการเมืองงงเลยค่ะทีนี้เราคุยกับ

ในเอก็แล้วกันนะคะในเอบอกผมงงมาก
วันเกิดเหตุคือไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า

แต่ติดสติ๊กเกอร์อาสากู้ภัย

มนุษย์ป้าในคลิปเดินมาโวยวายและถ่ายคลิป
แล้วเหตุการณ์มันวุ่นวายอยู่สักประมาณสิบนาทีได้นะคะ
ผู้หญิงในคลิปที่เป็นมนุษย์ป้าเนี่ย
อ้างว่าเป็นลูกน้องอดีตนักการเมือง

โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจเลยค่ะ
ตำรวจยังไม่ทันมาถึง
ผู้หญิงคนนั้นก็ขับรถหนีไป
แต่เบื้องต้นนะคะสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้ป่วยหรือเปล่า

ครอบครัวก็ต้องดูแลจะปล่อยให้มาโวยวายแบบนี้ไม่ได้
แต่วันนั้นพวกเขามาบอกว่าทำไมต้องมีรถกู้ภัยขึ้นมาจอดข้างบนด้วย เห็นหลายคันนะเขาบอกว่าเป็นลูกคนใหญ่คนโตอยากจะให้ญาติเขาพาไปหาหมอ
แพทย์นะครับ เพราะว่าเหมือนเขาไม่ค่อยปกติ